พาไปดูนี่บรรยากาศของพระอาทิตย์ตกดินกันบ้างดีกว่า

นอกจากนี้ยังมีชมทะเลหมอกยามเช้าได้อีกด้วย
ไปกันที่จังหวัดยาลาครับ

นักท่องเที่ยวก็ไปแห่สัมผัสพระอาทิตย์ตกดิน

เป็นบรรยากาศฟินแบบนี้

อยู่ที่ไหนล่ะที่เขานางแก้วครับ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเมืองยาลาเลย
นักท่องเที่ยวจำนวนมากในพื้นที่นะครับ
กำลังตื่นเต้นกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่แห่งนี้ครับ

ห่างจากตัวเมืองเพียงสิบห้ากิโลเมตรเท่านั้น
ด้วยสภาพภูมิประเทศที่สวยงามเป็นธรรมชาติแบบทะเลภูเขา
หินผาป่าไม้สายหมอกมาครบเลยทีเดียว

เป็นไงล่ะน่าสนใจไหมน่าไปเที่ยวนะครับ
สภาพภูมิอากาศเย็นสบายตลอดปี

รวมไปถึงทะเลหมอกยามเช้าที่มองเห็นได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา
หมุนติ้วรอบหมุนดูไป
ได้สัมผัสครบทุกด้านเลยทีเดียว
เขาบอกว่าแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวมาสัมผัสความสวยงาม
กางเต็นต์ปิ้งย่างอาหารชมดวงดาวบนท้องฟ้า
พร้อมทั้งชมแสงไฟที่สวยงาม

ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ถูกอกถูกใจนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
ไปยาลาก็ไปกางเต็นต์บนภูเขาได้นะ
ถูกต้องแล้วตอนนี้กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลด้วย
กำลังประชาสัมพันธ์กันเลยนะครับเป็นที่แพร่หลายมาก
สำหรับใครที่อยากเดินทางไปสัมผัสด้วยตาตัวเองก็ไปได้นะครับ
ที่นี่ตั้งอยู่ที่บ้านปอยะตำบลลำใหม่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าได้มีบริการที่พักจุดกลางเต็นต์ไว้สำหรับนักท่องเที่ยวแล้วด้วย
ก็สามารถติดต่อได้ที่นายอบิแดแก่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
แล้วก็ลองเสิร์ชดูเขานางแก้วลำใหม่นะครับก็จะขึ้นมาทันที
ถามกันมาเยอะเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะถ้าไปแล้วเนี่ยค่าบริการเช่าเต็นท์มันแพงไหมราคาเท่าไหร่
ละห้าสิบบาทนะครับนอนได้ถึงสามคน
โหเต็นเล็กห้าสิบบาท
แต่ถ้าจะเต็นท์ใหญ่กว่านี้หรือยังไงเนี่ยลองสอบถามกันไปได้นะครับว่ามีราคาที่แพงกว่านี้ไหม
หรือว่าขนาดที่ใหญ่กว่านี้หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับจะพกเต็นต์ไปเองเนี่ย

โอเคสำหรับใครที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวแบบนี้ก็สามารถลองไปกันได้
ภาคใต้เราก็มีทะเลหมอกมีจุดชมวิวสวยให้ได้ไปท่องเที่ยวกันนะคะ